ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
ซึ่งไทยจะเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้นะครับ

ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยถึงประเด็นการเตรียมทีมชาติไทย

ได้เป็นผู้กำหนดแผนการเก็บตัวและการเดินทาง

เริ่มจากที่จะต้องบุกไปเยือนอินโดนีเซีย

หลังจบเกมกับทีมชาติเวียดนามนะครับ
โดยทางสมาคมจะให้นิชิโนตัดสินใจว่า
ต้องการจะเดินทางในช่วงวันใดและเวลาใด
และต้องการเก็บตัวในประเทศที่ต้องออกไปเยือนเป็นเวลากี่วัน
ซึ่งทางสมาคมจะหารือกับนิชิโน
วันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
บางครั้งมันจะมีมุมมีเกล็ด
หรือสิ่งที่โค้ชเขามีวิธีคิดหรือแนวความคิด
เช่น เวลาเดินทางนะครับ
โค้ชบางท่านอาจชอบเดินทางเวลาเช้า

บางท่านบอกเดินทางตอนบ่าย
ไปนอนหนึ่งคืนแล้วค่อยซ้อมตอนเช้า
อันนี้ก็ต้องเป็นทริคหรือเป็นเป็นแท็กติกของของโค้ชแต่ละคน
ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันวิธีคิดต่างกัน
ส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้ไม่หวังดีนะครับวางระเบิดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ประเด็นนี้นะครับนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางสมาคมจะได้เน้นย้ำแผนการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่
และมั่นใจว่าการแข่งขันกีฬากับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเป็นคนละเรื่องที่แยกจากกันนะครับ
ทางนี้ทางสมาคมก็ได้ออกแผนรักษาความปลอดภัยระดับสูงเหมือนเช่นทุกครั้ง
มั่นใจว่าจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ขอให้แฟนบอลทุกคนมั่นใจกับมาตรการของสมาคมกีฬาฟุตบอลและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมติดตามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นะครับ
ซึ่งนัดแรกทีมชาติไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตรับเวียดนามนะครับ
เชียร์กันให้สุดใจทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ